คุณผู้ชมเชื่อเรื่องพวกแคล้วคลาดอะไรแบบนี้ไหม
แล้วรุ่นนี้นะหายากมาก
ปรากฏว่าเธอปั่นจักรยานไปซื้อของร้านสะดวกซื้อ

เสื้อ โอ้โห โอ้ยมันได้พระได้สร้อยไปแน่นอนเลยอย่างเงี้ย
พี่เบิร์ตพระเครื่องน่ะ
หล่นอยู่ในกระเป๋าเสื้อของเธอ ฮะ
จริงจริงก็นี่ไงถึงถามว่าเชื่อเรื่องแคล้วคลาดไหม
จังหวะนี้มอเตอร์ไซคันนี้มันโวกแล้วกลับมาเหมือนถามทาง
ผิดสังเกต แล้วเนี่ยจังหวะเนี้ยโอ้ โหเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเกิดขึ้นในหมู่บ้านจัดสรรที่ตำบลคลองสวนพลูจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเมื่อวานนี้แล้วเราก็เลยไปถาม อ่า โอ้
คุณสุจิตราเป็นผู้เสียหาย
เดี๋ยวจะให้ฟังคุณสุจิตราเล่าเองเลย
วันนั้นน่ะที่ปั่นจักรยานไปร้านสะดวกซื้อแล้วเป็นยังไงนะคะคุณสุจิตา

อย แล้วก็หมายว่าจักรยานมอไซค์ค่ะ
ขับตามเหมือนขับตามมาแล้วก็มากลับบ้านมากลับรถตรงนี้เลย
แล้วก็ถามว่าซอยสิบเอ็ดไหน
หนูก็เอกใจแล้วว่าซอยวิ่งมาซอยหนึ่งจะมาถาม

นี่ไงคุณสุจิตาก็บอกว่า

ใช่แล้วอย่างที่บอกไงพระเครื่องหลวงปู่ดูเนื้อเงินวัดสแก่
รุ่นเปิดโลกปีสามสองอะพระเครื่องนี้หายากคุณผู้ชม
ที่เอามาให้ดูได้เพราะอะไรมันหล่นอยู่ในกระเป๋าเสื้อเธอ
คนร้ายไม่ได้เอาไปโอ้โหรุ่นนี้แพงด้วยนะคุณผู้ชม
ก็เลยเชื่อว่านี่แหละหนูว่านะเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ดูแน่
เบื้องต้นตำรวจก็ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดค่ะว่าคนร้ายเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทางไหนคือเห็นแล้วแหละเสื้อเนี่ย
น้ำเงินน้ำเงินเข้มแบบนี้เนี่ยนะคะรู้ตัวคนร้ายแล้ว
น่าจะจับกลุ่มมาดำเนินคดีได้ในไม่ช้านี้นะคะ